มาดูรักดีกันบ้างดีกว่านะคะ

สำหรับพุทธจุ๋ยบอกเลยว่าคู่นี้หวานเวอร์เกินเบอร์จะข้ามปีอีกแล้ว

แป๊บเดียวคู่หวานพุทธจุ๋ยแต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมาครบปีแล้ว
ต้องบอกเลยว่าคู่นี้หวานขึ้นไม่มีลดค่ะ

คุณสามีเนี่ยพี่พุทธเนี่ยเขาไปวิ่งมาราทอนพี่แจ๊คส่วนคุณภรรยาไปทำอะไร
ไปส่งกำลังใจให้ตลอดเส้นทางเลยค่ะ

ชื่นใจครับก็เวลาที่มันจะมีช่วงที่เราเหน็ดเหนื่อยเหนื่อย
แต่พอมาเจอเขาที่ดักเชียร์อยู่ระหว่างทางมันก็เหมือนเป็นการเพิ่มพลัง
ก็ได้ไปเก็บใบไม้แดงใบไม้เปลี่ยนสีนะคะก็ที่เกียวโตแล้วก็ที่โอซาก้าด้วยค่ะ
ครับถือว่าฉลองครบรอบปีหนึ่งด้วยไหมคะสำหรับแต่งงานเลย
ก็ถือว่าเป็นการเป็นการฉลองครบรอบไปด้วยในตัวครับ
ได้เห็นสิ่งที่ดีของเขามากขึ้นสิ่งที่ไม่ดีเราก็เรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงกันไป

ส่วนอีกคู่นึงค่ะแต่งปีเดียวกันเหมือนกันนะคะ
แต่คู่นี้เห็นว่าฝ่ายหญิงเนี่ยสาวพลอยอายดาเขาจัดเต็มให้สามีนะคะ
เขาอาจจะน้อยใจหรือเป็นการบอกไกลว่าแบบทำให้บ้างนะอะไรประมาณนี้ก็ได้

เพราะฉะนั้นในการที่เราจะต้องใช้ชีวิตคู่มันก็จะต้องมีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีที่เราจะเห็นกันมากขึ้นแล้วก็ช่วยกันมากขึ้น